คุณผู้ชมครับเมื่อวันก่อนผมจำได้คุณปุ้ยเคยเล่าไปแล้ว
ที่ฝาท่อหน้าโรงเรียนแถวระยองเนี่ยถูกขโมยไป
เด็กก็ประสบเหตุตกกันไปล่าสุดจับได้แล้ว
ผู้ที่ก่อเหตุรับสารภาพผมนี่แหละฮะทำทำทำไม
กำลังรวบรวมเงินไปประกันเมีย
ถูกจับเรื่องของคดียาเสพติด
ไม่มีเงินประกันเมียก็เลยมาขโมยฝาท่อ

คราวนี้มันจะใครประกันใครล่ะ
ติดคุกทั้งคู่ฮะพี่เบิร์ดคุณผู้ชม
สุดท้ายเมียก็ไม่ได้ออกตัวเองก็ต้องโดนจับอีก
เหตุการณ์นี้เราย้อนนิดนึงก็คือภาพกล้องวงจรปิด

ค่อยเดินไปหยิบฝาท่อขึ้นไป
วางซ้อนกันทีละอันทีละอันแล้วก็เอาผ้าคลุม

นี่คุมอีกทีหนึ่งนะฮะทีนี้
แน่นอนนะฮะพอเป็นข่าวไปตำรวจก็ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดที่เราให้คุณผู้ชมดู
สืบไปสืบมาจนตามไปเจอคนที่ขโมย
ก็คือนายสุรศักดิ์สมศรีอายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้ครับใบหน้าชัดเจนนะฮะ
สารภาพผมนี่แหละฮะเป็นคนขโมยและผมคือคนในกล้องวงจรปิด
ฝาท่อที่ขโมยไปเอาไปขายร้านรับซื้อของเก่าทำไปแล้วสองครั้งได้เงินมาประมาณพันกว่าบาท
ถามว่าทำไปทำไมเอาเงินไปทำอะไรกินเหล้าเสพยาหรือยังไง
เขาบอกว่าเขาต้องการจะรวบรวมเงินที่มีทั้งที่ตัวเองมีแล้วก็หาเพิ่มเติม
ไปประกันตัวเมียเพราะเมียโดนจับเรื่องของคดียาเสพติด
แต่อย่างที่บอกไปไปไม่รอดสุดท้ายโดนจับอีกคนหนึ่งอะไปฟังเสียงเขาหน่อยฮะ ผิดนี่ใช่เราใช่ไหม เราก็เออเราก่อเหตุทำไม ใช่ครับ ก็หาเงินครับ หาเงินไปไหน หาเงินไปประกันแฟนครับ แฟนต้องเอขาดเงินอยู่เท่าไหร่ ก็ประมาณสี่พันหรือห้าพันครับ สี่พันในตัวมีเท่าไหร่วะนะ
ตัวผมครั้งแรกผมมีอยู่ราวห้าพันครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ก่อเหตุ
คนเดียวนะครับยังมีคนที่เป็นผู้ร่วมขบวนการด้วย
เดี๋ยวตำรวจก็จะขยายผลเร่งติดตามคนที่ร่วมก่อเหตุ

คือต้องบอกว่าสองคนเนี่ยศีลเสมอกันแล้วก็ไปเถิดทั้งคู่
ไปสู่ประตูห้องขังห้องขังถูกไม่ใช่ประตูสวรรค์นะ
แต่อีกคนนึงที่ศีลจะเสมอกันคือใครรู้ไหม
ร้านรับซื้อของเก่า ระวังนะครับท่านรับซื้อของโจรนะครับ เอานั่นน่ะสิครับ